เป็นงานประจำจังหวัดนะครับสั่งกะเพราหมูกรอบพ่อค้าบอก
ไม่มีค่ะไม่มีนะมีข้าวขาหมูเอาไหม
แต่พอเสิร์ฟมานะครับเดี๋ยวเรามาทายดูกันดีกว่าว่า
อันนี้มันเป็นเมนูอะไร
ดูปริมาณนี่คือตอนเสิร์ฟมาใหม่เลยนะ

ยัง นี่เอามาเสิร์ฟใหม่เลย ถามจริง

เมนูอะไรครับคุณผู้ชมแล้วทายราคาด้วย
นะฮะ อะไรอะ
มันคือกะเพราหมูสับจานละเจ็ดสิบบาทครับ
บ้าถามจริงพี่ เบิร์ต จริงเนี่ย

แล้วก็แซวกันว่าเจ็ดสิบบาทใส่วิญญาณหมู
แค่น่าจะเป็นผัดผักรวมใส่หมูมากกว่าเพราะแทบจะไม่เห็นใบกระเพราเลย
มีแต่ผักอื่นเต็มไปหมดหรือว่าช่วงหนาวผักมันแพงเกี่ยวไหม
นะฮะผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนำภาพนี้เนี่ย
มาโพสต์แล้วก็ให้ข้อมูลว่านี่คือข้าวจานละเจ็ดสิบ
ในงานทุ่งอุดรเป็นงานประจำจังหวัด โอ้โหนะฮะ
ตอนแรกสั่งกะเพราหมูกรอบพ่อค้าบอกมีแค่ข้าวขาหมู
พอสั่งข้าวขาหมูได้กะเพราหมูสับตกลงมันมีไม่มีวะ
ไอ้กะเพราเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็นั่งรออาหารอยู่ครึ่งชั่วโมง
ลงท้ายด้วยการประชดว่าขอให้ขายดีๆไม่เจ๊งนะคะนะครับ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าเจอแบบนี้เนี่ย
โดนมาแล้วเหมือนกันสองจานร้อยสี่สิบข้าวนิดเดียวเงือบจ้า
นะฮะบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเคยสั่งก๋วยเตี๋ยวราคาแปดสิบบาท
ได้ลูกชิ้นสองลูกหมูสามชิ้นโอ้แพง
บางคนจึงแนะนำให้ผู้โพสต์เนี่ยร้องเรียนไปยังพาณิชย์จังหวัดนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ฉวยโอกาสขึ้นราคาแบบนี้งานประจำปีเนี่ยมันต้องถูกต้องดีครับ
คนจะได้มาเที่ยวทุกปี ไอ้แบบนี้ไม่ไหวนะนะฮะ ค่ะ
เอาเปรียบเกินไปอะ ค่ะ ที่สุดอะ